ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครนายกนะครับหนุ่มคนหนึ่งอายุสามสิบสามปี
ก็เครียดปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องของหางานทำไม่ได้
ภรรยาก็มาขอเลิกช่วงหลังปีใหม่นะครับก็กินข้าวกับครอบครัว
สักพักเดินไปบอกลูกบอกว่าตั้งใจเรียนนะ
บอกพ่อแม่ว่าขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา
สักพักหายออกจากบ้านไปทุกคนก็ออกไปตามหา
ไปเจอรองเท้าอยู่หลังบ้านริมบ่อน้ำ
สุดท้ายก็กลายเป็นศพในบ่อน้ำหลังบ้านคุณผู้ชมนะครับ
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดกุฏิการามครับ
คุณอรพันธ์ขันทองคำนะฮะ
ก็ไปที่วัดกุฏิการามหรือว่าวัดโรงหินนะฮะ
บนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายชัชริน
กาดจันทวงอายุสามสิบสามปี
หลังไปพบกลายเป็นศพจมน้ำเสียชีวิตในคลองหลังบ้าน
ญาติก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจแล้วก็ยังคงทำใจไม่ได้
ยังนั่งพูดคุยกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายสุชินกาบจันทวงเป็นพ่อของผู้ตายก็บอกว่า
ลูกชายเนี่ยเพิ่งออกจากงานออกมาได้ไม่นาน
พยายามหางานทำใหม่ก็หาไม่ได้
ตัดเพาะบอกว่าเหนื่อยหางานทำไม่ได้

หย่าร้างกับภรรยาเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาครับ
หลังอยู่กินกันนานกว่าสิบปีแล้วก็มีลูกกันสามคน
ระยะหลังเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นบ่อยทะเลาะกันบ่อย
ฝ่ายหญิงขอย้ายออกไปอยู่ที่อื่น

ส่วนลูกสองคนอยู่กับฝ่ายผู้ตายนะครับ
กระทั่งช่วงหัวค่ำของวันที่เก้ามกราคม
ผู้ตายเนี่ยก็กินข้าวกับครอบครัวกันตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนจะเกิดเหตุมีการเดินไปบอกลูก
เป็นเด็กดีของปู่ของย่านะตั้งใจเรียนด้วย
พร้อมขอโทษพ่อแม่บอกว่าขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
ตอนนั้นพ่อก็ยังไม่ได้เอกใจอะไร

และไม่คาดคิดว่าจะเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้ายของลูกชาย
เพราะว่าลูกชายนั้นท่าทีก็ปกติทุกอย่างนะครับ
กระทั่งตื่นเช้ามาเดินไปเรียกลูกในมุ้งไม่เจอตัว
เดินออกไปตามหาในสวนก็ไม่เจอตัวในป่าก็ไม่เจอ
ก็เลยเดินไปดูริมคลองหลังบ้านปรากฏว่าพบรองเท้าของลูกชายถอดทิ้งเอาไว้ริมตลิ่งครับ
แล้วก็มีรอยเป็นทางเดินลงไปในคลองด้วย
ก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านประสานกู้ชีพมาค้นหา
สุดท้ายพบร่างของลูกชายติดอยู่ที่ยอดักปลาซึ่งห่างไปไม่ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ก็ขึ้นไปบอกลูกว่าอยู่กับปู่กับย่าเขาดีนะแล้วก็เรียนขยันเรียน
แล้วก็ บอกพ่อเขาว่าขอโทษพ่อแล้วขอโทษแม่แค่นั้นเอง เขาไม่มีอะไรหรอก
เขาไม่ได้ขัดใจอะไรกันเลย
ไม่ได้เอกใจเลยเขาก็เครียดทุกอย่างนั่นแหละ
เขาไปไหนหางานทำก็หาไม่ได้ กลับมาบ้านเขาก็บอกไม่ไปไหนแล้ว

ปลอบปลอบใจเขาแหละบอกไปไหนไม่
เขาก็รับปาก สุดท้ายเขาก็ไม่อยู่กับเรา
ซึ่งเป็นญาติของผู้ตายคนนี้นะครับ
เกิดเหตุก็เป็นคลองอยู่หลังบ้านของผู้ตายแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะได้มี
พูดคุยกันกับนายทัชรินกำลังล้างรถจักรยานยนต์อยู่ที่บ้าน
ก็พอจะสังเกตเห็นว่ามีความเครียดอยู่
มีอาการซึมเศร้าเล็กน้อยก็เดินเข้าไปถามเป็นอะไร
ผู้ตายก็ตัดพอให้ฟังบ่นเรื่องของชีวิต
ว่าอยากตายอยากตายไม่อยากอยู่แล้ว
เพราะเครียดเรื่องของปัญหาเรื่องภรรยาก็เพิ่งเลิกกันไป
งานก็หาไม่ได้ก็เลยเชื่อว่านายฮัชลินเนี่ย
น่าจะออกไปนั่งริมตลิ่งเพื่อทบทวนกับปัญหาที่เกิดขึ้น
แต่ว่าหาทางออกไม่ได้ก็เลยตัดสินใจคิดสั้น
กระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับ

มันก็มันก็นึกคงนึกมานานอะว่างั้นเถอะ
มันเจ็บใจลูก เมียมันอะ
มันนึกมานานแล้วมันอยากตายมานานแล้ว

การตายพร้อมกับนำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดกุฏิการาม
ก็มีกำหนดชาปนกิจวันที่สิบสี่มกราคมนี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันเกิดจากความเครียดกับปัญหาในครอบครัวนะครับ